สรุปก็คือมามาตามที่สัญญาเอาไว้จริงนะคะ

ใช่ คือพอเราเห็นภาพแบบนี้ นั่นแปลว่าอะไร อ่า
จะมีการตั้งโรงงานในไทยไหมแล้วมันจะเพิ่มเม็ดเงินเศรษฐกิจอีกเท่าไหร่

ใช่ค่ะก็เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
นายกเศรษฐาทวีสินแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
ใส่ชุดแบบนี้เป็นชุดผ้าไฟล์สรรกำแพงสีแดง
ที่อเมริกาว่าให้มาร่วมงานลอยกระทงลอยยี่เป็งที่จังหวัดเชียงใหม่
ตรงหน้าเทศบาลนครเชียงใหม่ก่อน แล้วก็ทำหน้าที่นะ เป็นมัคคุเทศก์เลย
อธิบายรายละเอียดต่างของงานอธิบายประเพณีลอยยี่เป็ง
นายกบอกว่า ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากนะที่ได้มาร่วมงานยี่เป็งของชาวเชียงใหม่
ที่จะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเที่ยวไทย
อยากให้คนที่มาลอยกระทงมีความสุขปลอดโลกปลอดภัยแล้วก็ปีต่อไปเป็นชีวิตมีชีวิตที่ดีขึ้น
นายกก็เดินทักทายชาวบ้านตั้งแต่หน้าเทศบาลนครเชียงใหม่ไปจนถึงสะพานนครพิงค์
คนก็มาให้กำลังใจแม้ว่าจะมีเสียงตะโกนมา
นายกเศรษฐาบอกว่าได้มาเจอพี่น้องประชาชนเจอรอยยิ้ม
ก็เหมือนเป็นการชาร์จแบตเพิ่มพลังให้กับตัวเอง
กลับล่ะขากลับก็กลับไปพร้อมกับคุณอุ้งอิ๊งขึ้นรถตู้โฟลก
คุณอุ้งอิ๊งนี่ก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
นหนูกไก่เก้าเก้าเก้าเก้าเอาเลขสวยซะด้วย ครับ